คลิปต่อไปที่จะให้คุณผู้ชมดูตั้งชื่อว่าหวุดหวิดละกัน

กระบะสีขาวคันนี้เขาหลบรถเก๋งดำที่ออกมาจากซอยฝั่งซ้ายมือ

ใช่แล้วเดี๋ยวดูพร้อมกันนะว่ามันหวุดหวิดยังไง

อุ้ย
โอ้โหภาพสองมุมสองด้านนะฮะ
แต่ว่าเสียงชนดังสนั่นถนนเลย
และที่บอกว่าสองมุมเพราะว่ารถคันนี้มันมีกล้องหน้ารถ
แล้วก็กล้องหลังรถเลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
คือจริงกระบะสีขาวก็ขับมาเร็วนะ
แล้วปรากฏว่ารถสีดำเนี่ยมันโผล่ออกมาเห็นไหมคะ
ลูกศรสีแดงโผล่ออกมาจากซอยทางซ้ายมือ
แล้วพยายามหักหลบเกือบจะโดนรถพ่วงชน

เนี่ยค่ะจุดนี้เนี่ยนะคะแต่ท้ายที่สุดนะคุณผู้ชม
รถมันพุ่งตกคลองข้างทาง
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงกว่า
ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา

อันนี้กล้องหลังรถนะคะมีกล้องหน้ารถด้วย
เขียนข้อความว่าใจหายใจคว่ำตกใจหมดเกือบไปแล้ว
ทีนี้มาดูมุมกล้องหน้ารถกันก่อนคุณผู้ชม
กล้องหน้ารถเนี่ย มันเป็นระหว่างที่ รอจะกลับรถ

แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยรถกระบะสีขาวที่ลูกศรเขียวอะค่ะ

แต่ว่าเก๋งดำลูกศรแดงนั้นโผล่ออกมาจากซอย

หลบแล้วแล้วก็เสียหลักแล้วนะฮะเนี่ย ใช่
จนรถหมุนเลยแล้วเห็นไหมว่ารถพ่วงมันขับตรงมาพอดีอะค่ะ
แต่ทีนี้มันมีมันมีรถกระบะสีขาวอีกคันนึงด้วยนะ
ที่ขับอยู่ข้างของรถพ่วง
คันนั้นเขาก็ต้องเบรกกระทันหันเหมือนกัน
แล้วภาพเนี่ยมันก็แบบตึ้งได้ยินเสียงดังแบบนี้

มันเป็นตอนที่กระบะอีกคันนึงที่เขาเบรกไม่ทันเนี่ยคันนี้
เขาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนกระบะสีขาว

ส่วนกระบะคันแรกที่ชนรอบแรกเลย
เออคือคือเนี่ยโดนไม่ได้โดนรถบรรทุก

ใช่แต่ว่าไปพุ่งตกคลองฝั่งซ้ายมือคือรอดนะ
ดีที่ไม่ถูกรถพ่วงทับไม่นั้นนี่อาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ

บอกว่าดีนะรถพ่วงรถสิบล้อไม่ชนไปด้วย

เออแล้วคนเขาบอกว่าจุดนี้มันเกิดรถชนบ่อย

แล้วบางคนก็วิจารณ์รถสีดำว่าหน้ามันยื่นมาในถนนมากเกินไป ครับ
สรุปเจ้ารถสีดำคันที่โผล่หัวออกมาทำให้รถกระบะสีขาวสองคัน

อีกคันหนึ่งขึ้นฟุตปาดไปเลยนะฮะ